คุณผู้ชมทักทายผ่านไลน์หน้าจอกันหน่อย
ว่าคุณทำอะไรอยู่ไปทำบุญที่ไหน
เชิญชวนกันไปทำบุญตักบาท

กรณีที่มีผู้ชายคนหนึ่ง
ล่อลวงเด็กหญิงชั้นปหนึ่งวัยแปดขวบ
ไปเข้าห้องน้ำคนพิการของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการ ภาพจากกล้องวงจรปิดของห้างเนี่ยจับภาพไว้ได้ นะครับใช้กลอุบายต่างๆหลอกเด็กหญิงว่าเขาเจ็บแขน ค่ะ อา
บ้างล่ะพิการบ้างล่ะให้เด็กหญิงมาช่วยกดน้ำในชะโครกให้หน่อย

สุดท้ายเด็กหญิงวิ่งออกมาจากห้องน้ำ
ไปบอกแม่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ
คือน้องโดนฝ่ายชายมาจับอวัยวะเพศด้วยนะ
แล้วน้องก็ตกใจวิ่งหนีเอาชีวิตรอดออกมา
ใช่ครับภาพจากกล้องวงจรปิดของห้างจับภาพได้ชัดเจน

ทีนี้ก็อยู่ที่ตำรวจในการที่จะสืบสวน

ท้ายที่สุดตำรวจชุดสืบสวนสพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
สามารถจับกลุ่มตัวนายนิธิพัฒระนิธิวาธีอายุ สี่สิบ ปี
ได้เมื่อวานนี้นะครับเขามีชื่อชื่อเล่นนะนายอุ๋ยเงี๊ยบ

หลังก่อเหตุครั้งนี้นะครับซึ่งเป็นการก่อเหตุ
วันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตำรวจรวบตัวเขาได้ที่อาคารแห่งหนึ่งย่านถนนพระรามสาม
พร้อมกับรถยนต์คันที่ใช้ในวันก่อเหตุ
หลังจากเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวมาสอบสวน

เป็นคนที่ปรากฏในภาพในกล้องวงจรปิดของห้างจริง
แล้วก็ลวงเด็กหญิงเข้าห้องน้ำจริง

พบว่าผู้ชายคนนี้เคยก่อเหตุลักษณะเดียวกันแบบนี้มา
โดยใช้อุบายว่าเจ็บแขนเหมือนการหลอกเด็กครั้งนี้เลย

ครั้งที่แล้วไปก่อเหตุกับเด็กนักเรียนหญิงในเขตกรุงเทพ
เมื่อปี ห้าเก้า และศาลมีคำสั่งรอลงอาญา สอง ปี
พอครั้งนี้ก็มาก่อเหตุซ้ำโดนจับกลุ่มนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็สอบถามผู้ก่อเหตุว่าอยากจะพูดอะไรกับเด็ก
ผู้ก่อเหตุบอกว่าขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบครับ
ขอโทษครับ ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม ไม่ตั้งใจครับ ขอโทษ รู้ตัวไหมครับพี่ตอนที่ทำ เรารู้ตัวไหมตอนที่ทำทำน้องอะครับ นิดนึงครับ

เขาให้การนะอันนี้ไม่ได้ให้การกับตำรวจแต่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
บอกว่าขอโทษก็ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบนะครับ
จากการสอบสวนพบว่าผู้ก่อเหตุรายนี้ก็เขามีรสนิยมทางเพศ
ที่คือชอบเด็กชอบเด็กหญิงนะฮะรู้ตัวรู้นะว่าเป็นเด็กแต่ก็ยังอยากจะทำ
ส่วนพฤติกรรมแบบนี้ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายนะครับ
แล้วก็ตัวเขาเองชอบไปเดินตามห้างสรรพสินค้า
เมื่อถูกใจใครหรือว่าเมื่อเลือกเหยื่อแล้ว
ก็จะก่อเหตุในลักษณะแบบเดิมทันที
คือใช้อุบายเจ็บแขนบ้างแหละพิการบ้างแหละ
พาเด็กเข้าห้องน้ำคนพิการบ้างแหละนะครับแล้วก็ลวนลามเด็กนะครับ
อกจากนี้ในเฟซบุ๊กของผู้ต้องหายังพบนะครับ
ว่ามักจะชอบทำตัวเป็นเซลป
เคยไปร่วมออกรายการหาคู่ชื่อดัง
นี่ค่ะรายการนี้เลย หลายคนน่าจะรู้จักนะ

ใช้ชื่อที่แบบว่าให้คนเรียกได้จำง่ายนะฮะ
อุ๋ยเงียบนะฮะชื่อแปลกให้คนจดจำ
ชอบถ่ายรูปกับดาราแล้วก็เอาไปอวดในเฟซ
เอาไปอวดเพื่อนใช้ชีวิตหรูหรา
โปรไฟล์ให้ตัวเองดูดีน่าเชื่อถือ

เคยเป็นแอดมินเพจสัตว์โลกอมตีนนะฮะ
เป็นเพจนี้ เพจดังเลย เพจดังเลย

ทางเพจก็บอกว่าผู้ชายคนนี้เคยเป็นแอดมินจริง

แล้วก็ไม่รู้ว่าหลังจากออกจากการเป็นแอดมินแล้ว

ว่ายังเป็นแอดมินเพจอยู่นะฮะ

พี่แม็กซ์หมอแหลปแพนด้าเขาก็แอบอ้างไปทั่วนะครับ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้นะคุณเขามีความรู้ทางกฎหมายนะ

เป็นพนักงานอยู่ในนั้นเออเนี่ยแล้วยังไปก่อเหตุอีกนะ
แต่คราวนี้อาจจะใช้ข้อกฎหมายมาปฏิเสธไม่ได้แล้วนะฮะ
ขณะที่ทางเพจสัตว์โลกอบตีนเนี่ยนะครับ
ได้ออกมาชี้แจงผ่านเพจขออภัยที่ไม่ได้คัดกรองบุคคล

ขณะนี้บุคคลดังกล่าวผู้ชายคนนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเพจแต่อย่างใดนะครับ
มาดูฝั่งของแม่ของเด็กหญิงผู้เสียหายบ้าง
แม่ของเด็กหญิงก็บอกว่าตอนนี้นะสภาพจิตใจของลูกสาวเนี่ย
ก็ยังคงหวาดกลัวแล้วก็ระแวงกับการพูดคุยกับคนแปลกหน้า
แต่แม่ก็ต้องพยายามสอนทำความเข้าใจกับลูกก่อน
อันนี้ก็สอนลูกมาโดยตลอดนะอย่าไปกับคนแปลกหน้า
แต่วันที่เกิดเหตุลูกเขาก็เห็นว่ามีผู้ชายคนนี้
ขอความช่วยเหลือ ก็จิตใจดีเผื่อช่วยอะไรเขาได้นะแต่ว่า

แล้วแม่ก็เตือนไปถึงผู้ปกครองคนอื่นด้วยนะ
เฝ้าระวังบุตรหลานด้วยนะครับ
สภาพจิตใจน้องตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องอยู่ใกล้หนูตลอดไม่งั้นก็จะมีกลัว
ถ้าอยู่กับหนูก็จะปกติแต่ถ้าอยู่คนเดียวก็จะแบบ
มองหาคนที่รู้จักแล้วอะไรอย่างนี้จะไม่อยู่คนเดียวแล้ว
กลัวว่าจะมีคนแบบมาเอาเขาไปจากหนูอะไรแบบนี้

แต่พอบอกแล้วว่าเขาไม่อยู่ที่นี่แล้วนะ
เขาจะไม่มาทำอะไรเพื่อนเรากับหนูแล้วนะอะไรอย่างนี้
เขาก็จะ รู้

เพราะว่าเด็กก็เหมือนมีเรื่องแบบนี้แล้วมันฝังใจ

ตำรวจแจ้งข้อหาผู้ก่อเหตุนะครับ
ก็คือพรากแล้วก็พาเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปี

แล้วก็ข้อหากระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีด้วยนะครับ